คุณผู้ชมมาตามข่าวนี้กันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้แหมดูหน้าจอเรานี่นะมีข่าวมาบ่อยเลยเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายรถนะฮะ
แต่สาวคนนี้บอกว่าฉันก็ซื้อรถจากเต็นต์หรูปกติเลยเนี่ย
ออกมาจากโชว์รูมดังเลยถอยมาเลยป้ายแดง
แต่จู่คุณผู้ชมค่ะตกเป็นผู้ต้องหากรณีป้ายแดงปลอมนั่นเอง

ป้ายนี้มันปลอมคือเล่าให้ฟังก่อนเรื่องนี้ถูกโพสต์ในเฟซบุ๊ก
อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สอง Part ห้าจุดสอง ค่ะ
หญิงรายหนึ่งเขาโพสต์รูปภาพป้ายทะเบียนรถป้ายแดง
ข้อความบอกว่าเซลล์เนี่ยเอารถป้ายแดงปลอมมาใส่ให้
เขาก็เลยโดนจับแล้วใครต้องรับผิดชอบอะ
ศูนย์เข้ามาแก้ไขเยียวยาลูกค้าหรือเปล่า
ความมั่นใจต่อผู้บริโภคมันอยู่ไหน
หลังจากโดนเซลล์ใส่ป้ายแดงปลอมมาให้เขาเนี่ยโดนคดีอาญานะคุณผู้ชม
อยากจะให้ช่วยเตือนภัยแล้วก็แชร์ข่าวเพื่อร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
อย่างที่บอกไปจากเป็นผู้ซื้อกลายเป็นผู้ต้องหา
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าซื้อรถมาแบบถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลย
เธอเล่าให้ฟังว่า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซื้อรถกระบะป้ายแดงคันนี้ค่ะจากโชว์รูม
รถสวยเลยทีเดียวอยู่แถวตลิ่งชันค่ะ
เอามาใช้งานตามปกติเลยขับได้ประมาณเดือนเดียวคุณผู้ชม
หกกันยายนตำรวจเรียกค่ะแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาใช้ป้ายแดงปลอม
ชี้แจงมาว่าเธอเนี่ยนะเพิ่งซื้อมาเธอก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ศูนย์เขาติดมาแบบนี้แล้วเธอผิดยังไงอะ

มันจะมีตัวอักษรขอไข่สอเสือ

เธอก็เลยแบบอ๋อเข้าใจแล้วทำไมโดนเรียก
ติดต่อไปหาเซลล์ที่ขายรถให้ค่ะคุยกับตำรวจหน่อย
แต่ว่าอันนี้ตามที่เธอกล่าวอ้าง
เซลล์คนนั้นเนี่ยก็ท้าทายเหลือเกิน
บอกเลยว่าให้ดำเนินคดีกันไป
เอ้าแบบนี้เธอบอกว่าอ้าวแล้วยังไงแล้วใครจะช่วยฉันนะฮะ
สุดท้ายเธอถูกควบคุมตัวไปโรงพักค่ะ
แล้วก็ต้องใช้เงินประกันตัวหนึ่งแสนบาทด้วย
จะเป็นยังไงไปฟังเธอหน่อยค่ะ
แบรนด์ดังเราไม่คิดเลยว่าโชว์รูมใหญ่ขนาดนี้จะกล้าทำคือเรามองว่า
ถ้าเขาอะมีจัญญบันในการขายบริสุทธิ์ใจมีความจริงใจในการเกือบจะขายลูกค้าจริงอะ วันที่เราโทรไปถามอะเขารู้อยู่แล้ว
เขาไม่มีป้ายทำไมเขาไม่คุยกับเราวันนั้นเลยแต่เนี่ยเรามองว่าเขาหักคอหักคอคือให้เราเข้าไปเลย แล้วพูดกับเราแบบไม่ชัดเจนป้ายศูนย์ป้ายศูนย์แล้วก็ให้เราติดเพื่อ
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าทางศูนย์เนี่ย
ก็ใช้คำพูดเลี่ยงไงว่าเป็นป้ายศูนย์
ไม่ได้บอกเธอตั้งแต่แรกว่าเป็นป้ายปลอม

ไอ้คำว่าป้ายศูนย์มันคืออะไรอะพี่

เราได้รถเราอุปกรณ์ทุกอย่างครบ

ไม่แล้วถามว่าเอาจริงๆเวลาคนไปซื้อรถอะมีแต่ความดีใจได้รถใหม่ใครก็จะไปสังเกตว่าไอ้
กับรถที่เพิ่งออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยเอี่ยมๆมันจะปลอม ใช่ แล้วแล้วเหตุการณ์นี้ศูนย์จะรับผิดชอบยังไง แล้วจะบอกเลยว่าเธอเนี่ยโดนคุมตัวอยู่ในห้องขังห้าชั่วโมงนะ
กว่าจะรอมาประกันตัวเนี่ยเพราะว่าแสนนึงเธอบอกเธอไม่มีเงิน
ก็ต้องหาต้องหามาให้ด้วยนะล่าสุดเรื่องนี้ค่ะ
ทางสำนักงานอายการสูงสุดก็เข้าช่วยเหลือเธอเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะ